คือวันนี้เนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล
ให้สัมภาษณ์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเกี่ยวกับคดีนี้หลายประเด็นนะคะ
ประเด็นเรื่องของคดีติดสินบนเจ้าพนักงาน
ท่านรองพบตรบอกว่าตอนนี้ข้อมูลหลักฐานมันยังไม่ครบ
ก็ต้องมีการสอบปากคำหัวหน้าวิเชียนเพิ่มเติม
แต่ว่าตัวหัวหน้าวิเชียนขอผัดผ่อนไปก่อน

ท่านรองพบตรก็เลยสั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ไปเลย
ที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตกที่กาญจนบุรี
เพื่อไปหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้ให้มันครบถ้วนนะคะ
เพื่อที่จะแจ้งข้อหานายเปรมชัยกรณีติดสินบนเจ้าพนักงานนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยทางผู้การปปปค่ะพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชา
ผู้บังคับการป้องกันและปราบรามการทุจริต
และประพฤติมิชชอบในวงราชการหรือปปก็บอก
ตรงกันกับที่ท่านรองพบตรบอกว่าคือต้องรอสอบปากคำหัวหน้าวิเชียน
นายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตก
ก็ต้องรอดูว่าหัวหน้าวิเชียนจะให้ปากคำเหมือนเดิม
ที่เคยให้ปากคำไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
แล้วก็จะต้องเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหา
คนที่อยู่ในคลิปเสียงที่ติดสินบนเดี๋ยวเจ็ดมีนาคมนี้
จะลงพื้นที่ไปในจุดเกิดเหตุ
จะไปหาหลักฐานไปสอบปากคำให้ครบถ้วนเลย
แล้วก็จะออกหมายเรียกนายเปรมชัย
ให้ปากคำและรับทราบข้อกล่าวหาในข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงานต่อไปนะคะ
ฟังเสียงผู้การปปปค่ะ ต้องสอบฝ่ายผู้กล่าวหาก่อน ให้มันได้ความ
จะมีหมายเรียก ผู้ต้องหาอีกทีหนึ่งนะครับ สอบที่ที่ที่ที่ที่ทำงานคุณวิเชียรเราจะไปนู่นเลย แล้วไหนๆเราก็ไปดูที่เกิดเหตุไปดูอะไรหมดเลยว่าเขานั่งกันเรียกกันอยู่ตรงไหนยังไงจะได้ดูเอามาประกอบในสำนวนหมดเลย นะครับไม่การ ไม่มี ปัญหา ไม่มีปัญหาถ้ามัสอบที่ไหนคะ แล้ว ยังขาดในส่วนไหนอีกไหมคะ เรียกว่า ตอนนี้ ครบถ้วนร้อยเปอร์เซ็นต์ นเป็นไปตามที่ให้แจ้งไว้ ตั้งแต่แรก
ผู้การปปปก็บอกนะคะว่ากรณีที่มีการวิจารณ์กัน
ว่าคลิปเสียงที่เป็นหลักฐานสำคัญเนี่ยมันหายไป
มันจะกระทบกับการแจ้งความเอาผิดนายเปรมชัยหรือเปล่า
คดีนี้ก็มีหัวหน้าวิเชียนนี่แหละค่ะที่สามารถยืนยันได้ อืม
แต่ก็ต้องสอบปากคำให้ชัดเจน
ว่ามันมีเหตุมีผลเพียงพอที่จะแจ้งข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงานหรือเปล่า
ก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
อาจารย์ปรเมฆรองอธิบดีอายการท่านก็บอกว่า
ไม่เห็นต้องห่วงเลยไอ้คลิปเสียงเนี่ยเดี๋ยวนี้ชอบไปกังวลกันเกี่ยวกับเรื่องของ
ตัวคนล่ะตัวคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
ถือเป็นพยานบุคคลที่สำคัญในการให้ข้อมูล
แล้วน่าจะเพียงพอที่จะเอาผิดนายเปรมชัยได้แน่นอน
ส่วนกรณีที่เราเคยวิพากษ์กันไปก่อนหน้านี้เรื่องของไฟฉายจำได้ไหมคุณภาคภูมิ
เอาไฟฉายไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่เหมือนกับเป็นของกำนันให้เจ้าหน้าที่จะได้ทำงานอย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น
อดีตเจ้าหน้าที่กรมอุทยานที่เกษียณแล้วไปเป็นที่ปรึกษาของอิตาเลียนไทย ใช่
มาหน่วยล่วงหน้าก่อนแล้วเอาไฟฉายมาให้เจ้าหน้าที่ด้วย
อันนี้มันผิดไหมเข้าข่ายให้สินบนไหม
ผู้การปปบอกว่าต้องอธิบายให้เข้าใจแบบนี้ว่าหลักการทั่วไปเนี่ย
สิ่งของที่มอบให้ถ้ามันไม่เกินสามพันบาท
ถ้าไม่ใช่สินบนก็ให้ได้แต่ถ้าราคาเกินก็ต้องรายงานผู้บังคับบัญชา
เพื่อความบริสุทธิ์ใจถ้าราคามันเกินแต่มันมีความจำเป็นกับการปฏิบัติหน้าที่
ลักษณะเหมือนการบริจาคอะไรแบบนี้ ถ้าไม่มีผลประโยชน์อะไรมาเกี่ยวข้องก็ไม่น่าจะผิด ครับ
แต่คุณบริจาคแล้วอีกไม่กี่วันนายของคุณก็เข้าไปล่าสัตว์ป่า
ไปฆ่าสัตว์ป่าในป่าที่เป็นเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอย่างนี้
ทีนี้ก็ต้องรอดู ว่าพฤติกรรมเนี่ยมันครบองค์ประกอบความผิดที่จะสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้หรือเปล่า ครับ อื
แต่ยืนยันว่าตำรวจทุกนายทำงานในคดีนี้อย่างเต็มที่ไม่ละเว้นไม่ล่าช้า
ครับนะคะอ่าคือ